การสูญเสียบุคคลที่สร้างคุณงามความดีเอาไว้มากมายเลย
นำมาซึ่งความเสียใจไม่เว้นแม้แต่คนในแวดวงการบันเทิงค่ะ
ตลอดวันนี้นะคะมีดาราดังได้โพสต์ไว้อาลัยมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป้องนวัดโดมปกรณ์ลำโอปอลปานิสรา
มะนาวสอนศิลป์โตโนภาคินกันนพัฒน์ค่ะ
ทุกคนต่างก็โพสต์ถึงความน่ารักความใจดี
แล้วก็ความดีต่างของคุณวิชัย
ระหว่างที่ท่านยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาค
ให้กับโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนเนี่ย

แล้วก็สร้างสนามกีฬาสร้างสนามฟุตบอลต่าง
ให้กับเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างจังหวัดอีกมากมายด้วยค่ะ
ก็นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้นะ
เพราะว่าข่าวนี้ดังไปทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ชม